พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ มีพระราชปณิธานที่จะทรงพัฒนากีฬาไทยให้ทัดเทียมระดับโลกตลอดรัชสมัยของพระองค์
อีกทั้งยังทรงให้ความสำคัญกับเตรียมนักกีฬาเข้าแข่งขันในระดับนานาชาติมาโดยตลอดด้วย

ระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี ของนักกีฬาไทยบนเวทีโอลิมปิกเกม
นำความสำเร็จ ความยินดี ความปลื้มปิติ มาสู่ประชาชนชาวไทย
และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เตรียมนักกีฬา จนนำมาซึ่งความสุขของแฟนกีฬาไทยตลอดรัชสมัยของพระองค์
คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย คือหน่วยงานที่เกิดขึ้นเพื่อดำเนินการจัดส่งและนำคณะนักกีฬา
เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและกีฬาระดับภูมิภาคระดับทวีปและระดับโลก
ตั้งแต่ก่อตั้งคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย

เพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ของไทย
ให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ

ทรงให้ความสำคัญกับกีฬาระดับชาติ
ตั้งแต่ก่อตั้งโอลิมปิกขึ้นมา
แล้วก็สัญลักษณ์ของโอลิมปิกที่เป็นรูปช้าง
และมีห่วงห้าห่วงช้างยืนบนห้าห่วงอันเนี้ย
ก็ส่งพระ พระราชทานมาให้

ให้ที่นักกีฬาไปแข่งให้นึกถึงอันนี้
เพราะช้างก็คือช้างประจำ
ของเรากับช้างช้างคือสัญลักษณ์ของประเทศไทย

ประจำพระบาทเจ้าหัวฐานเรืออะไร

ที่เราติดมีช้างอยู่นะฮะ
ทีนี้ต้อง มาออกแบบว่ามีช้างคือไทย

เป็นช้างประจำช้างเผือกอะไร
ประจำ พระบาทสมเด็จเจ้าหัวที่ในอดีตมาก็ตาม
แล้วก็ต้องใส่ห่วงห้าห่วง

สี่ห้าสิบปีก็ใช้มาตั้งแต่ต้น
พลตรีจารึกอารีราชการัน
อุทิศเวลาทั้งชีวิตให้กับการทำงานในคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ทุกครั้งที่พลตรีจารึกเป็นคณะกรรมการเตรียมนักกีฬา
น้อมนำพระราชปนิษฐานของในหลวงราชการที่เก้า
เพื่อประสิทธิภาพและชื่อเสียงของประเทศชาติ

ประสบความสำเร็จในการกีฬาบนเวทีโลก
นั่นคือสิ่งที่พลตรีจารึกระลึกเสมอว่า

ก้าวหน้าในเวทีโลกให้ได้
พระองค์ท่านก็ทรงคุยกับนักกีฬาอย่างอย่างเยี่ยง
สามัญชนธรรมดาทุกคนสบายใจคุยมีความสุขมาก
ผลสุดท้ายพอได้เวลาปั๊บพระองค์ท่านก็บอก
เหรียญทั้งหมดที่ให้ฉันเนี่ย ฉันจะมอบกลับไปให้
ไม่มีใครคิดแต่ผมจะขนลุกเลยวันนั้น
เพราะพระองค์คิดของพระองค์เองว่า
เอารับมาทุกคนก็ดีใจที่รับไปมันก็ดีใจฮะ
ทรงให้ว่าเหรียญทั้งหมดนี้
ให้ไปเก็บไว้ที่บ้าน
เพื่อวงตระกูลของท่านเองของทุกคนนะ
ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้สร้างชื่อเสียงของประเทศไทย
ไปทั้งโลกได้รู้จักประเทศไทย
อันนี้พูดแล้วก็ขนลุกครับผมว่า
หลังจากความสำเร็จของนักกีฬาบนเวทีโลก
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มีพระราชดำรัฐแก่นักกีฬาว่า
ให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชน
และมุ่งมั่นพัฒนาตนเองต่อไป
และอย่ายึดติดกับความสำเร็จในวันนี้
เช่นเดียวกับสมรักคำสิง
ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทย
การวางตัวอยู่ทุกวันนี้ก็ก็พยายามนะครับ
พยายามให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมอยู่นะครับ
แต่ว่าบางครั้งคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเสมอไป

อย่างนี้ไม่ดีเนี่ยแต่บวกลบคูณหารผมเชื่อว่าผมเป็นคนดีแน่นอนครับ
เพราะการเป็นฮีโร่คำว่าฮีโร่โอลิมปิกคำว่าวีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกนะครับมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านตรงนี้นะครับมัน
เป็นคล้ายๆว่าเกาะกำบังเราด้วยเป็นเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เวลาเราจะออก
นอกลู่นอกทางเราก็นึกถึงเราเข้าเฝ้าในหลวงแล้วนะ
เราเป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนแล้วนะ

พระองค์ได้ส่งให้ความสำคัญกับการส่งนักกีฬา
เข้าแข่งขันในระดับนานาชาติ
และนับเป็นรากฐานสำคัญต่อวงการกีฬาไทย
สู่ความสำเร็จในปัจจุบัน
สวัสดีทุกคน